อีกฝั่งหนึ่งขอชี้แจง ก็คือทางฝั่งตำรวจนะคะ ครับ
คือก่อนหน้านี้เราเล่าข่าวไปว่ามันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในลักษณะที่ว่า
มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งเขาเสียหลักล้มไปชนกับทางเท้า
ล้มทั้งรถทั้งคนแล้วรถจักรยานยนต์อีกคันนึงขี่มา
แล้วไปทับคันนั้นจนเขาเสียชีวิตประเด็นคือทางฝั่งที่ไปทับเขาอะ
ว่าตัวเองไม่ได้ผิดเพราะว่าตัวเองเบรกไม่ทันจริง
แล้วก็ทางฝั่งนั้นเขาก็ล้มไปเองแล้วก็ตำรวจเนี่ยบอกว่า
งั้นจ่ายเงินค่าเสียหายมาสี่หมื่นก็แล้วกันแต่เขาบอกว่า
เขายังไม่ได้คุยกับฝั่งคนตายเลยไม่ได้คุยกับคนใกล้ชิด
ญาติพี่น้องของคนตายเลยไอ้ที่เรียกสี่หมื่นเนี่ย
เรียกมาได้ยังไงตำรวจเรียกเองหรืออะไรยังไง
ตำรวจเขาขอชี้แจงหน่อยแต่ไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนค่ะ

หน้ามหาวิทยาลัยศิลปากรนครปฐม
มกราคมสิบโมงเช้า
คนที่ขี่ตามมาแล้วก็ไปทับเขา
บอกว่าไม่ได้ตั้งใจก็เขาเสียหลักล้มไปเอง

แต่เหมือนกับว่าตำรวจสพเมืองนครปฐมบอกว่า
ก็จ่ายสี่หมื่นเป็นค่าเสียหายให้กับอีกฝั่งนึงก็แล้วกัน
แต่เขาก็มองว่าอ้าวแล้วจ่ายให้กับใครอะ

เพราะว่าเขายังไม่ได้คุยกับอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ
ไม่ได้คุยกับฝั่งคนเสียชีวิตเลยนะ

ทางตำรวจขอชี้แจงหน่อยนะคะ

รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม
บอกว่าการที่ตำรวจสพเมืองนครปฐมถูกพาดพิง
ว่ามีเอี่ยวในเรื่องของการเรียกเงินสี่หมื่นบาทนะคะ

แต่ยอมรับว่าพูดถึงเงินสี่หมื่นบาทกับทางอีกฝั่งหนึ่งจริง
เพราะฝั่งญาติของผู้เสียชีวิต
เขาเรียกร้องมาหนึ่งแสน
ตำรวจเป็นคนกลางเจรจาให้
ตำรวจก็เลยแจ้งเรื่องไปคนขี่รถจักรยานยนต์
แล้วบอกให้เข้าใจว่าแม้จะไม่ได้ผิดอะไร
แต่เงินส่วนนี้คือการช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรม

แต่ตำรวจเป็นคนกลางตกลงให้เหลือแค่สี่หมื่น
แต่ไม่รู้ว่าไปสื่อสารกันยังไง
จนเกิดความเข้าใจผิดในลักษณะแบบนี้ค่ะ

จริงๆเป็นเรื่องของการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมกับทางคู่กรณีครับ
นี่นะคะตำรวจก็ชี้แจงมาแบบนี้นะคะ
ด้านคนที่มาร้องเรียนกับทีมข่าว
เขาก็ยืนยันว่าอ๋อก็คงเข้าใจผิดนั่นแหละ
เพราะว่าตำรวจบอกว่าให้จ่ายเงินเยียวยาทางฝั่งผู้เสียชีวิตมาสี่หมื่น
แต่เขาก็บอกว่าอ้าวเรื่องมันตั้งแต่มกราคมแล้ว

ทำไมเพิ่งจะมาพูดถึงเงินเยียวยาอะไรเอาตอนนี้
แล้วก็ตำรวจเป็นคนพูดทางฝั่งผู้เสียชีวิตไม่ได้พูดเอง

บอกว่าอ้าวก็ถ้าเกิดมีญาติของฝั่งผู้เสียชีวิตมาคุยด้วย

เขาก็ขอโทษตำรวจไปแล้วนะคะ ก็คือจริงๆแล้วตำรวจเขาไม่ได้เรียกไม่ได้ร้องอะไรหรอกครับแต่คือผม ไม่ได้เจอคู่ กรณีแค่นั้น เอง ครับ ผม แต่แค่เขาถามเราดู คือเขาก็ใจดีกับเราแล้วแหละคือ เขา ใช่ ซึ่ง ทำให้เราเนี่ยเข้าใจผิด ว่า มันไม่มีคู่กรณีมันมีแต่ตำรวจก็เลยเข้าใจผิดครับผมก็เลยคิดไปเองมากกว่าอะไรประมาณ
แต่สุดท้ายนะคะทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ก็มาร่วมพูดคุยในครั้งนี้ด้วยนะคะ

ให้การช่วยเหลือระหว่างเกิดอุบัติเหตุ

เองครับเราตามมาเบรกไม่ทันจริงจริง
ไม่ได้ตั้งใจจะไปทับเขาจนเสียชีวิตอย่างนี้นะคะ
แต่ตำรวจเขาก็มองว่ามันมีเรื่องของการไม่มีใบอนุญาตขับขี่
เรื่องของการไม่หยุดให้ความช่วยเหลือ อืม อะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ ครับ